อยู่กันแถววัดแถววานี่แหละพากันไปวัดที่อ่างทองหน่อยที่นี่เขากำลังมี
พิธีบูชาปู่ย่าต้นตะเคียนเป็นห้าสิบต้นเลยแล้วหลังจากนั้นเกิด
เรื่องคนลุกขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
สบายเป็นใครอะนี่คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดใหม่โคกมรุมอำเภอ
วิเศษชายชาญอ่างทองนี่เองค่ะคุณผู้หญิงท่านเมื่อสักครู่เนี่ย
เกิดอาการแปลกร่ายรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ภายในวัด

คือป้าหมายเนี่ยแกควบคุมตัวเองไม่ได้
น้ำตาไหลเหมือนกับถูกแฝงร่าง
พูดกันตรงชาวบ้านบอกอุ๊ยแม่ตะเคียนมาสิงอะดิ
ชาวบ้านก็เข้ามาช่วยประคองให้นั่งเก้าอี้
แล้วก็ถามด้วยแกชื่อป้าหมายนะจริงแล้ว
ถามว่าป้าหมายป้าหมายป้าหมายเนี่ยใครเข้าป้าหมายอยู่
เขาก็ตอบมาว่าแม่สบายทอง
ปลื้มใจที่ลูกหลานนำอาหารมาเส้นไหว้ค่ะ

หลังจากนั้นก็ชูนิ้วโป้งสองข้าง
แล้วก็กลับมาเป็นปกติเลย
เพื่อมาขอบคุณลูกหลานที่จัดเครื่องสังเวยคาหวานมาให้
ขณะเดียวกันที่ป้าหมายบอกกับนักข่าวว่า
รู้ตัวดีทุกอย่างมีสติทุกอย่างแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าชาวบ้านพอเห็นป้าหมายปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
กลับมาเป็นปกติแล้วตีเลขกันดีกว่าพวกเรา
แหมจากการอะไรเป้าหมายกำมือนี่นะ

บางคนก็หาเลขเด็ดจากการส่องขันน้ำมนต์ในพิธีด้วยค่ะ
เสี่ยงโชคตามความเชื่อต่อไปคุณดอมเห็นเป็นเลขอะไร

เออยากจริงนะอันนี้ ค่ะ ไม่ค่อยเกาะ

ตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับของแบบนี้ฮะ

ไอ้งูเขียวพระอินทร์ตัวนี้เนี่ย
ชอบเข้าบ้านหลังนี้เข้าจังเลย

ฮะ เฮ้ยเพลงมันเป็นเพลงไทยใช่ไหม
ลิเก เสียงลิเกครับคุณเชอรี่คุณขวัญนะฮะ เออ
ก็เลยสงสัยว่าหรืองูเขียวพระอินทร์ตัวนี้
ชอบฟังลิเกอยากมาฟังเหลือเกิน
ก็เลยไปคุยกับคุณวรารัฐเจ้าของคลิปนี้

ก็คือพอไปถามนะคุณวรารัฐเนี่ย

ไม้ประดับที่บ้านเธอมานานแล้ว อยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆอะ ค่ะ
ตอนนี้โตเบลเลอร์ที่น่าแปลกใจคือ สองสาม วันก่อนครับ
เธอก็ชอบฟังลิเกไงเปิดฟังลิเกผ่านเครื่องเสียงในบ้าน
มาแล้ว งูเจ้าประจำโผล่มาเลย นี่ เออ
แล้วก็เลื้อยมุดเข้าบ้านเหมือนอยากมาขอแจมด้วย

โอ้โหเลื้อยตามเสียงเพลงลิเกเลยนะ

ก็เดี๋ยวจะบอกบ้านเลขที่ให้ซะหน่อยก็แล้วกัน

บอกแค่บ้านเลขที่ก็พอสามหนึ่งเก้าเผื่อใครอยากจะไปเสี่ยงดู

เขาบอกว่าที่จังหวัดชมบุรีมีเจ้าภาพถูกรางวัลแบบรัวนอนสต๊อปกันไป
นี่เขาถูกเงินถูกรางวัลกว่าสามสิบล้าน

จัดเต็มค่ะโอ้โหมาเป็นสวนสนุกแบบนี้กันเลย

โอ้โหนี่แหละค่ะ
ลองดูกันหน่อยเขาบอกว่าฉายหนังกลางแปลงกันด้วย
เลี้ยงอาหาร แก่ผี ไร้ ญาติเนี่ย โอ้นี่มีสอยดาว ด้วย เออ

บรรยากาศจัดเต็มแสงสีเสียงมาค่ะ
คล้ายกับงานวัดเหมือนที่เชอรี่บอกเลย
แต่มันเป็นการแก้บนของคนดวงเฮง

เป็นสถานที่ฝังศพรายญาติกว่า ห้าพัน หลุม

จัดค่ำเมื่อวานนี้นี่แอนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้เห็นเต็มตา

คุณปูจ๋าเจ้าภาพวัยสามสิบเจ็ดปี

กับเพื่อนเนี่ยโชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่อย่างต่อเนื่อง

รับทรัพย์แบบรวมกันกว่าสามสิบล้าน
พี่ปูจ๋าคะเอาเอาเคล็ดจากไหนอะคะ

จ้างสาวรำวงเอาเครื่องเล่นต่างมาโชว์ที่นี่
ฉายหนังกลางแปลงบริจาคโรงศพ
จัดเลี้ยงอาหารให้กับผีไร้ญาติไปเลย
รวมมูลค่าเนี่ยสี่แสนเบาสำหรับเขา
ก็ถูกทีสามสิบล้านนะคุณนะ
งานนี้นะคะเจ้าภาพเขาก็ยังมีการจุดทูปเสียงทาย
บอกเลขกันต่อต่อบอกโชคกันต่อไป
ไปเสี่ยงกันในงวดที่ใกล้จะถึงนี้หนึ่งกุมภาพันธ์
ดูกันเลยเลขอะไรมาแล้วจ้ะการเทิบ
หกดูยัง ไงโอ้ คุณ ดอม เออสี่

แต่คุณดอมเห็นเป็นหกก็อาจจะ ไม่แน่นะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชม

สาวคนหนึ่งเขาเอาน้ำแดงไปถวายกุมาร
แล้วก็เจออิทธิฤทธิ์เจ้าทีแรง
เออจะเป็นยังไงดูคลิปกันก่อนค่ะ

คุณสังเกตอะไรไหมน้ำแดงมันวางอยู่สามขวด
แต่ไอ้สองขวดข้างมันมีฟองฟอดขึ้นมา
เหมือนกับใครกำลังดูด น้ำอัดลมก็ต้องมีฟอง
น้ำอัดลมมีฟองก็ถูกแต่แล้วทำไมขวดกลางมันไม่มี

นี่เดี๋ยวจะบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเจ้าของคลิปเล่าให้ฟัง

ขวดข้างนี่นะของเจ้าที่
ส่วนขวดกลางเนี่ยของพี่กุมารเขานะจ๊ะนะฮะแล้วก็เอ่ยบอกกับเจ้าที่เจ้าทางไปแบบนั้น
พอถวายเสร็จปุ๊บบอกว่าสองขวดข้างของเจ้าที่ฟองฟอดขึ้นมาแบบนั้นเลยค่ะ
แต่ขวดกลางมันยังเป็นปกติอะเธอก็เลยเชื่อว่าพูดปุ๊บเจ้าที่ก็มากินน้ำแดงปั๊บเลยนะฮะ
แต่เรื่องนี้มีความเห็นที่เป็นความรู้จากชาวเน็ต
เขาบอกว่าอย่ามองแต่มุมงมงาย
วิทยาศาสตร์เรียนกันมาเปล่า
เขาบอกว่าไอ้ที่เห็นฟองฟู้เนี่ยไม่ใช่อภินิหารอิทธิฤทธิ์อะไร
แต่มันเกิดจากหลอดกระดาษพอนำไปเสียบในน้ำอัดลม
ความที่เป็นกระดาษเล็กนี่นะจะทำปฏิกิริยากับก๊าซในน้ำอัดลม
ก็เลยทำให้เกิดฟองฟูแบบนี้ขึ้นมา

เรื่องนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าถ้าเจอน้องกุมารนะคงจะโชคดีแน่เลยนะ
หลายคนมองแบบนั้นซึ่งเจ้าของคลิปการันตีเหมือนกัน
บอกว่าได้โชคมาแล้วสองงวดติดนะฮะก็คือคอตัวเลขตาโตตามงวดนี้กันไปเลยค่ะ
เจ้าของคลิปบอกใบ้ให้ฟังบอกว่าเขาฝันว่าฝันเห็นว่ามีคนเอาส้มมาให้สี่ใบ
แล้วก็ไปตีเลขกันเอาเองนะเรื่องนี้ไม่เกินกำลังหรอก
เขาตีกันว่าก็บอกว่าให้หกแล้วกันฝันมันโกหกอะ
แล้วส้มก็ให้สี่แล้วกันส้มลูกกลมใช่ไหม
เอาศูนย์ไปอีกตัวนึงแล้วกันไปสลับกันเองหกสี่
แต่ก็ต้องระวังเก้าสี่ไว้ด้วยเพราะว่าหกกับเก้าถือว่าเลขเดียวกันนั่นเองค่ะ

ละคลิปเนอะเออ
อันนี้คลิปที่บอกว่าเคยเจอใช่ไหมก่อนหน้าเป็นเหตุการณ์
เป็นคลิปในกล้องวงจรปิด

ในเนี่ยเดี๋ยวคุณดูลองมันมี เงา ดำๆอะลอยลอยลอยลอยไปแล้ว ลูกศร แดงเนี่ยชี้ อ๋อ

เขาเลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่ายังไง หรือเปล่า หรือว่ากุมาร
แบบนี้แหละก็แล้วแต่นะคะ
ใช้วิจารณญาณด้วยนะ ครับ เออก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ พยายาม จ้องอย่างนี้
มองไม่เห็น ดิฉันก็จ้องเหมือนกัน

แล้วก็มูลความเชื่อด้วยคุณผู้ชมฮะ